ดีครับ คุณผู้ชมครับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรในวันนี้

อาจารย์ครับช่วงนี้ฝนตกแล้วก็ตกหนักต่อเนื่องด้วย
นะครับอีกหนึ่งปัญหาครับคุณผู้ชมนั่นก็คือดินโครนถล่ม
และนี่คือหนึ่งในผลกระทบที่เกิดขึ้น
ดินโครนถล่มฆ่าชีวิตคนไปมากกว่า ห้าร้อย คน

ประเทศไทยต้องเจอกับปัญหาแบบนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
ประเทศไทยเจอปัญหาดินโคลนถล่มทุกปีนะครับ

ถ้าดูจากข้อมูลเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
เนี่ยนะครับเรามีปัญหาดินโคลนถล่มทุกปีนะครับ
แต่ที่อยากจะชี้ให้เห็นก็คือว่าในปี สองพันห้าร้อย
ที่ประเทศไทยประสบปัญหามหาอุทกภัยเนี่ย
ปริมาณการเกิดดินโคลนถล่มเนี่ยพุ่งสูงขึ้นกว่าปกติประมาณ
เท่านะครับเพราะฉะนั้นดินโคลนถล่มเนี่ยจึงเป็นปรากฏการณ์ที่
ผูกโยงกับปริมาณน้ำฝนค่อนข้างมากครับ

ในส่วนของความเสียหายนะครับ

เราจะพบว่าความเสียหายอาจจะประมาณ สองพัน ล้านบาท สะสมมานะครับ ครับ

สิ่งที่อยากจะชี้เห็นก็คือการสูญเสียชีวิตครับ
สูงถึง ห้าร้อยสี่สิบ ชีวิตที่จะต้องถูก ฆ่าไป
เนื่องจากปัญหาดินโคลนถล่ม นะครับครับ

จำนวนประชาชนที่อยู่ในสภาวะสุ่มเสี่ยงเหล่านี้เนี่ย
จะเป็นเด็กแล้วก็สุภาพสตรีนะครับ
เพราะว่าเด็กและสุภาพสตรีเนี่ย อยู่ในสภาพ
ที่เขาอาจจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดีนัก

โดยเฉพาะปัญหาดินโคลนถล่มบางครั้งเนี่ยจะเกิดตอนกลางคืนนะครับ
นี่คือเป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะเห็นเกิดขึ้นในปีนี้และในอนาคตครับ
แล้วเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับอาจารย์
จุดที่ประเทศไทยต้องเสี่ยงกับปัญหาดินโครนถล่มมากขนาดนี้
สาเหตุมีประมาณ สาม ประการนะครับ
อันแรกเลยเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยสูญเสียพื้นที่ป่ามาโดยตลอดนะครับครับ
เนื่องจากเราไปปลูกพืชเศรษฐกิจเช่นข้าวโพดในภาคเหนือ
หรือยางพาราในภาคใต้นะครับ
การที่เราสูญเสียพื้นที่ป่าเนี่ยทำให้ภูเขาไม่มีพืชปกคลุม
แล้วก็ไม่มีรากพืชที่จะหยั่งดินไว้ได้
บวกกับประการที่สองถ้าเป็นพื้นที่สูงชัน

แล้วก็ประการที่สามก็คือเมื่อพื้นที่ที่ถูกเปิดไปด้วยพืชเศรษฐกิจ
บวกความสูงชันและปริมาณน้ำฝนที่มาก
เช่นฝนตกติดต่อกัน สองสาม วันเนี่ย
ก็จะทำให้พื้นที่ที่อยู่ด้านล่างเนี่ย
อยู่ในสภาพเสี่ยงที่จะเผชิญกับปัญหาดินโคลนถล่มครับ
ไม่อยากเกิดปัญหาแบบนี้อีกแล้วครับอาจารย์ครับ
ทางแก้ไขทางเดินจากนี้ไปทำยังไงดีครับ
หลักๆมี สาม ประการนะครับที่อยากจะแนะนำไว้วันนี้

นโยบายนี้หรือการดำเนินการอันนี้เนี่ย
มีความสำคัญมากที่เราจะต้องฟื้นผืนป่า

ควรจะมีการรับรองผลิตภัณฑ์ทางอาหาร

จะต้องไม่ปลูกบนพื้นที่สูง แล้วก็ย้ายลงมาอยู่พื้นที่ราบให้ได้นะครับ
ประการที่สามก็คือว่าการตั้งถิ่นฐานของประชาชนครับ

เพราะว่ามีกลุ่มประชาชนตั้งถิ่นฐานในพื้นที่เสี่ยงเนี่ย

ย้ายเขาออกมาให้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยกว่าครับ
คุณผู้ชมครับ นี่คือทั้งหมดของเรา

เราทุกคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ